ช่วงนี้ยังคงเป็นประเด็นต่อเนื่องกับเรื่องของการเมืองครับ
มีการไปสำรวจความเห็นของประชาชนกับผลงานของรัฐบาลเป็นยังไงบ้างครับ
กรุงเทพโพลไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชนมานะคะ
พบว่าความพึงพอใจในการทำงานของรัฐบาลนั้นลดลงค่ะ
แต่ว่าในส่วนตัวของพลเอกประยุจันทร์โอชานั้นกลับเพิ่มมากขึ้นนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของความเด็ดขาดในการตัดสินใจค่ะ
กรุงเทพโพลโดยศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยกรุงเทพสำรวจความคิดเห็นของประชาชน
ในเรื่องการประเมินผลงาน หนึ่ง ปี หก เดือนของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
โดยเก็บข้อมูลจากประชาชนทั่วประเทศจำนวนกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตัวอย่างนะคะ
พบว่าประชาชนให้คะแนนความพึงพอใจในการบริหารงานรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
เฉลี่ยอยู่ที่ ห้าจุดเก้าสอง คะแนน จากคะแนนเต็ม สิบ
ซึ่งลดลงจากการประเมินการทำงานรอบ หนึ่ง ปีที่ได้ ห้าจุดเก้าสี่ คะแนน
และรอบ หก เดือนที่ได้ หกจุดสองศูนย์ คะแนน
การสำรวจครั้งนี้รัฐบาลได้คะแนนมากที่สุดในเรื่องของความมั่นคงของประเทศ

และได้คะแนนน้อยที่สุดในด้านเศรษฐกิจที่ ห้าจุดศูนย์สี่ คะแนนค่ะ
สำหรับความพึงพอใจต่อการปฏิบัติหน้าที่ของตัวนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ในช่วงหนึ่งปีหกเดือนที่ผ่านมาได้คะแนนเฉลี่ย เจ็ดจุดสองสี่ คะแนน
ซึ่งเพิ่มขึ้นจากการประเมินรอบ หนึ่ง ปีที่ได้ เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง คะแนน
การสำรวจครั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้คะแนนเพิ่มขึ้นทุกด้าน
และได้คะแนนมากที่สุดด้านความเด็ดขาดกล้าตัดสินใจที่ เจ็ดจุดเก้าห้า คะแนน
ส่วนด้านที่คะแนนน้อยที่สุดคือด้านความสามารถสร้างสรรค์ผลงานหรือโครงการใหม่ๆ
ได้ไป หกจุดหนึ่งศูนย์ คะแนน
ประชาชนร้อยละ ห้าสิบแปดจุดหก นะคะ จะออกเสียงสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
ขณะที่ร้อยละยี่สิบเอ็ดจุดแปดจะไม่ออกเสียงสนับสนุน
ที่เหลือร้อยละ สิบเก้าจุดหก งดออกเสียง
ขณะเดียวกันเมื่อเปรียบเทียบการทำงานครบหนึ่งปี
รัฐบาลพบว่าเสียงสนับสนุนลดลงร้อยละ
และเป็นระดับเสียงสนับสนุนที่ต่ำที่สุด
นับจากพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ